มีคนประสงค์ร้ายรถเรา คุณพีเสดิร์ดโพสต์เฟซบุ๊กไว้แบบนี้คือ
คุณพีเนี่ยเอารถไปตรวจสอบสภาพไงเพราะเดี๋ยวปีใหม่จะใช้สักหน่อย
หลังจากที่จอดไม่ได้ใช้มานานปรากฏว่าไปเจออะไรบ้างครับ
ไฟเลี้ยวโดนงัดสายไฟในรถโดนตัดกระจุยกระจาย
นะฮะคุณพีบอกว่าจะตามตัวให้เจอและจะดำเนินคดีด้วย อืม
จะใช้รถใช้ถนนนะครับคุณพีบอกว่าเนี่ยฮะ
เอารถไปเช็คที่ศูนย์รถปรากฏว่าไปเจอไฟเลี้ยวหน้าโดนงัดออกนะ
และแถมตัดสายไฟด้วยทันทีที่คุณพีเสด็จเนี่ยนะครับ
โพสต์ลงโซเชียลมีเดียก็มีแฟนคลับเข้ามาถามถ่ายด้วยความเป็นห่วง
แล้วก็ถามด้วยว่าฝีมือใคร ทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปสอบถามคุณพีเสดิร์ดนะครับ
เจ้าตัวเล่าบอกว่าจริงแล้วรถคันนี้จอดทิ้งไว้ที่บ้านไม่ค่อยได้ขับหรอก
ซื้อมาสักห้าปีได้แล้วจากเงินน้ำพักน้ำแรงของตัวเขานี่แหละ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกแย่เหมือนกัน
ถามว่าพอจะนึกออกไหมว่าฝีมือใคร
คุณพีเสดิร์ดบอกว่านึกไม่ออก
นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะคิดร้ายกับเราหรือเปล่า
แต่ตั้งใจไว้แล้วล่ะจะสืบให้ได้

ถ้ารู้ตัวแล้วเนี่ยเหรอจะดำเนินคดีด้วย
ว่ารถมันก็แน่นหนาของมันอยู่
ถ้ามันไม่ผ่านกระบวนการการงัดหรือ
เหมือนเป็นผู้ชำนาญที่ต้องงัดออกมา
แล้วก็ สายไฟมันก็โดนตัดนะครับ
ตัดอย่างชัดเจนมากว่าว่าเป็นรอยตัด
โลโก้ไอ้ตรงแม็กเนี่ยก็หายไป
แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้เลย
เขาเขาน่าจะเก่งด้วยที่ที่รู้สึกอืม
เพราะว่าเขารู้ถ้าเขางัดออกมาได้
มันก็ต้องตัดได้ ตัดได้ อืม
แล้วการตัดนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับมันต้องมันต้องมีเครื่องมือ
ก็รู้สึกแย่เพราะว่า

ส่วนเรื่องถึงกับชีวิตนั้นไหมก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ถัดจากนี้ในการในการ
ต้องไป เดินทางหรือไปจอดที่ไหน นี่แหละค่ะก็ทรัพย์สินนะคะต้องระมัดระวังด้วยช่วงนี้ค่ะ